เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะลูกโป่งคือเด็กอยู่กับยาย
หลานอยากได้ลูกโป่งแต่ยายไม่ซื้อให้
ไม่ซื้อให้คนที่ขายลูกโป่งก็ใจดีหวังดี
ส่งลูกโป่งให้เด็กไม่คิดตังค์ ค่ะ
แต่ว่าลูกโป่งมันระเบิดครับ
แล้วยายเนี่ยขายกล้วยทอดอยู่เนี่ย
มันผสมโลงกัน ไฟคลอกหน้าเด็กแบบนี้
ในลูกโป่งมีการ์ดไงการ์ดไวไฟ
ใช่ไฮโดรเจนน้องสองขวบเองครับคุณผู้ชมฮะ
น้องสปร้ายเป็นเด็กผู้หญิงใบหน้าเต็ม
ด้วยแผลผู้พองจากการถูกไฟไหม้ครับ
นอกจากนี้ลำตัวแขนและขาได้รับบาดเจ็บ
มีแผลผู้พองเช่นกันอาการยังหนักสาหัส
ต้องให้ออกซิเจนแล้วก็รักษาอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะครับ
เพจดังเจ๊มอยวีบวกนำมาโพสต์ไว้พร้อมระบุข้อความว่า
ขอแรงช่วยกันนะเด็กโดนลูกโป่งระเบิดใส่หน้า
ทางบ้านไม่ได้จะซื้อแต่แม่ค้ายัดใส่มือแล้วระเบิด
ตอนนี้หนีหายช่วยกันตามหาพิกัดโคราช
ทีมข่าวเลยไปสอบถามยายของน้องสปร้ายผู้เคราะห์ร้ายนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเปิดร้านขายกล้วยทอดอยู่ริมถนน
ในตัวเมืองโคราชครับต่อมามีคนมาเดินเลขขายลูกโป่งสวรรค์
น้องสปร้ายเนี่ยอยากได้แต่ยายไม่ซื้อให้
นะครับให้ไม่คิดตังค์ให้ฟรีฟรีเลยแต่ขณะเกิดเหตุ
ยายกำลังขายกล้วยทอดอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ น้องสไปซ์ถือลูกโป่งเข้ามา
โป่งมันเกิดระเบิดไฟลุกพลึบ นะฮะ ไหม้ท่วมตัวเด็กครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าเพราะว่าลูกโป่งมันใกล้กับความร้อน
จึงเกิดระเบิดขึ้นหลังเกิดเหตุครอบครัวไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวแม่ค้ามารับผิดชอบต่อไป

ยังไม่มีข้อห้ามการขายลูกโป่งบรรจุก๊าซแต่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ได้ประกาศให้ลูกโป่งบรรจุก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งเป็นก๊าซติดไฟง่าย
เป็นสินค้าควบคุมฉลากครับผู้จำหน่ายต้องติดคำเตือน
ห้ามนำเข้าใกล้เปลวไฟหรือว่าความร้อนครับ ไฮโดรเจนนี่เป็นก๊าซที่ไวไฟสูงมาก นะ อืม ฮะ ครับ